ผมมีเรื่องจะร้องทุกข์

นี่ฮะข้างหลังผมเนี่ยฮะนี่ โอ้โห

เห็นที่เขาชี้กันไหมฮะเออ
โอ้โหเนี่ยระยงระยางเลย

โอ้โหเนี่ยถ้ารถมอไซค์ผ่านเข้ามาเนี่ย
ห้อยดีนะไม่เกี่ยวคงเกี่ยวคอ

ผมแบบอยากจะหาคนแก้นะสิครับ

พี่ชิสาคนสวยช่วยผมได้เหรอครับ

ผมส่งให้พี่ชิสาช่วยเลยแล้วกันนะครับ

โอเค เอ๊ะดึง งั้นยื่นมาเลย
พรุ่งนี้จะถึงไหมเนี่ย
เอาส่งมอบให้พี่ชิสาคนสวยนะครับ

ผม กลับบ้านดีเรื่องนี้ไม่ต้องห่วง

จัดการให้นะ ขอบคุณจูด้งด้วยครับ
ระวังสายไฟนะเดินดีเดินดี

ธรรมดานะพ่อหนุ่มคนนี้ ไม่ดูของเลยได้ไหม
จูด้งมาเดินอีกที

ถ้าอย่างนั้นดิฉันรับเรื่องมาแล้วเดี๋ยว
พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน

ไปติดตามกันเลยในช่วงตีของร้องถูก
กระจองงกระจองงงเจ้าค่ะเอ้ย

พาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนอโยธยา
จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่า

ที่ต้องขอให้ช่วยก็เพราะสายสื่อสารที่พาดผ่านชุมชน
มันระยงระยังห้อยตองแต่งตรงเตงอยู่แบบนี้นี่แหละครับ
จนชาวบ้านเนี่ยหวั่นเหลือเกินว่า
สักวันเนี่ยสายสื่อสารเหล่านี้
จะทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงชีวิต
เพราะที่ผ่านมามีคนเคยถูกสายสื่อสาร
เกี่ยวคอมาแล้วล่ะครับ
แต่เดชบุญที่ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น

กลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งรถใหญ่วิ่งมาที่เขาไม่รู้
เขาก็จะเฉียวเฉียวแล้วดึงสายไฟล้มใส่บ้านอีก โอ้โห
เห็นใจชาวบ้านเหลือเกินครับคุณผู้ชมแต่
นี่ถืออะไรมากันล่ะครับคุณป้า
อย่าบอกนะว่าที่ถือมาเนี่ยจะเอามาใช้ขำเจ้าสายสื่อสารเหล่านี้
เมาแจ้แม่เจ้าจริงซะด้วย
แล้วมันจะรอดไหมล่ะเนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองอโยธยาการไฟฟ้า
แน่นอนว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณผู้ชม
ลงพื้นที่ชุมชนอโยธยาทันทีทันใด
โดยให้บริษัทสื่อสารค่ายต่าง
พร้อมกับเดินสายสื่อสารใหม่
จัดระเบียบไม่ให้กีดขวางการสัญจร
ของชาวบ้านจนต้องยกนิ้วให้แบบนี้นี่แหละครับ
ตีของร้องทุกข์ขอแสดงความดีใจกับชาวชุมชนอโยธยา
ที่ปัญหาได้รับการแก้ไขและขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่แก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านด้วยนะขอรับกระผม